คุณผู้ชมคะในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่จะถึงนี้นะคะ
จะมีพิธีพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธอดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่นะคะ
เพราะฉะนั้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐก็เลยมีการจัดทำหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะคะส่วนวันนี้เป็นฉบับที่สองแล้วนะคะ
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะฉบับวันนี้นะคะย้ำ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
เป็นเรื่องราวการอุปสมบทเข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
ได้รับการยกย่องว่าเป็นปราศแห่งที่ราบสูงนะ
เนื้อหาก็เป็นลักษณะของการที่เข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
เริ่มบวชของหลวงพ่อคูณนะคะการย้ายไปจำวัดตามพื้นที่ต่าง
สรุปสุดท้ายแล้วมาจำวัดที่วัดบ้านไร่อำเภอบ้านไร่
จังหวัดนครราชศรีมานี่แหละนะคะแล้วก็ได้มีการพัฒนาเป็นที่รักของชาวบ้าน
ให้ทั้งธรรมะและสาธารณูปโภคต่างนะคะจนโด่งดังไปทั่วประเทศเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์ของประเทศนะคะที่ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ทีนี้มีคนถามมาเยอะนะคะว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามแผงทั่วไปเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นร้าน๗๑๑หรือแผงหนังสือที่มีการขายหนังสือพิมพ์นะคะ
ก็หาซื้อครอบครองเป็นเจ้าของกันได้นะคะซึ่งเมื่อวานเป็นวันแรกฉบับแรก
แล้วก็เราจะทำแบบนี้เรื่อยไปจนฉบับสุดท้าย
ไปดูบรรยากาศนะคะสำหรับประชาชนวันนี้ที่หลั่งไหลไปวางดอกไม้
ในงานพระราชทานเพลิงครูใหญ่หลวงพ่อคูณอย่างต่อเนื่องนะคะตอนนี้
ยอดวันนี้นะคะผ่านไปแล้วกว่าหนึ่งวันน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะคะ
แต่ว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะประชาชนก็ไม่ต้องรอคิวนาน
และช่วงค่ำวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการเพิ่มเก้าอี้ให้ประชาชน
เพื่อนั่งรอฟังสวดพระอภิษฐรรมด้วยนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามานะคะจากจังหวัดขอนแก่นค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ขณะนี้เป็นพิธีสวดพระอภิษฐรรมในรอบ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
จะเริ่มพิธีก็มีประชาชนทยอยเดินทางมาร่วมรับฟังเป็นจำนวนมากนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังเปิดให้ประชาชนสามารถเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแรกด้วยนะครับที่เปิดอย่างเป็นทางการให้ประชาชนเข้าวางดอกไม้จันทร์
ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ซึ่งมีประชาชนหลั่งไหลมาจำนวนมากตั้งแต่ช่วงเช้าโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับ
ก็เริ่มมีจำนวนมากขึ้นแต่ก็สามารถเดินเข้าไปวางดอกไม้จันทร์ได้อย่างรวดเร็ว
ไม่ต้องรอคิวนะครับเพราะว่าจัดพื้นที่เข้าวางทั้งสองฝั่งของศูนย์ประชุม
แล้วก็มีบริเวณค่อนข้างที่จะกว้างขวางพอสมควร
เมื่อวางดอกไม้จันทร์เสร็จแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปนั่งที่เก้าอี้ทั้งสองชั้นนะครับ
เพื่อรอร่วมฟังพระสวดพระอภิษฐรรมได้
โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เสาวมาศคุณล้านเถื่อนดีคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ซึ่งรับผิดชอบเรื่องดอกไม้จันทร์ก็ระบุนะครับว่า
ได้จัดเตรียมดอกไม้จันทร์ไว้ประมาณหนึ่งล้านดอก
ซึ่งยังมีประชาชนทยอยส่งดอกไม้จันทร์มาเพิ่มอย่างต่อเนื่องนะครับ
คาดว่าจะเพียงพอ ต่อการจัดงานในครั้งนี้

มีผู้มาวางดอกไม้จันทร์แล้วกว่า หนึ่งหมื่น คน
ดอกไม้จันทร์ที่วางแล้วนะครับจะจัดเก็บแล้วก็แยกไว้ต่างหากนะครับ
ไม่ได้นำมาวนให้ประชาชนได้วางใหม่
รอที่จะขนย้ายไปที่เมนลอยรูปนกหัสดีลิงที่ชาปนสถานชั่วคราวต่อไปครับ
การเตรียมการของเราเนี่ยนะคะคาดว่าจะมีประชาชน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันหลังๆนี้จะเพิ่มมากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
สำหรับดอกไม้จันทร์ของเราเนี่ยนะคะ มีคำถามว่า
ดอกไม้จันทร์ เวียนไหมอันนี้เราไม่เวียนนะคะเราจะมีดอกไม้จันทร์ ดอกไม้จันทร์ที่
ทำดอกไม้จันทร์ที่ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษกสามรอบ
โดยมีจิตอาสามาทำวันละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
อย่างเช่นนางทองศรีชาวจังหวัดขอนแก่นคนนี้

ตั้งใจจะมาทำทุกวันเลยครับ
ค่ะ ถ้าเสร็จจากนี้แล้วถ้าดอกไม้จันทร์เสร็จก็ทำหน้าที่อย่างอื่น
สำหรับหนังสือที่ระลึกในงานพระราชทานเพลิงศพครูใหญ่หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
ชื่อหนังสืออาจาริยานุสรหลวงพ่อคูณ
เล่มเล็กนะครับจะจัดพิมพ์ทั้งหมด สามแสน เล่มประชาชนสามารถรับได้คนละหนึ่งเล่ม
ที่โต๊ะรับบริจาคเงินทำบุญพร้อมกับรูปภาพหลวงพ่อคูณในท่านั่งยอง
เบื้องต้นวันนี้นะครับนำมา ห้าพัน เล่มก็แจกหมดตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ
ส่วนผู้ที่จองเป็นเจ้าภาพจะมีหนังสือที่ระลึกเล่มใหญ่แจกให้กับเจ้าภาพด้วย
จะแตกต่างจากเล่มเล็กก็คือมีรูปภาพเกี่ยวกับหลวงพระคูณมากกว่า
แล้วก็จะได้รับเหรียญโปรยทานดอกคูณบุญด้วย
ล่าสุดมีประชาชนแจ้งความจำนงเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมจำนวนมากขึ้นนะครับ
จะจัดเพิ่มเป็นรอบละยี่สิบชุด แต่ละวันก็จะจัดสวดพระอภิธรรมสามรอบ
ก็คือเวลา สิบสี่นาฬิกา สิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ สิบเก้านาฬิกา
ส่วนเวลาสิบนาฬิกาของทุกวันจะเป็นการสวดเจริญพระพุทธมนต์
ร่วมฟังสวดพระอภิษฐรรมในช่วงเย็นนี้เพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าจากการสังเกตเมื่อช่วง สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
มีประชาชนมาร่วมรับฟังสวดพระอภิษฐรรมจำนวนมากครับ
และอีกสักครู่นะครับเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ
ก็จะมีการสวดพระอภิษฐรรมในรอบสุดท้ายของวันนี้นะครับ
ประชาชนก็ยังสามารถเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์ได้อย่างต่อเนื่อง

ก็สามารถเข้าร่วมรับฟังสวดพระอภิษฐรรมได้เช่นเดียวกันครับ
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ

สำหรับใครที่ยังไม่ได้ไปนะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกหนึ่งรอบ

ช่วงสิบเก้านาฬิกาก็คือหนึ่งทุ่มตรงนะคะ
เข้าไปฟังสวดพระอภิษฐรรมได้ค่ะ
ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ